แต่ว่าเราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้
ด้วยเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะครับ
เขาก็ต้องฝึกบินตามวงรอบปฏิบัติการบริเวณกลางทุ่ง
ในศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงของภาคกลางสนามบินเกษตร

จังหวะนี้ก็มีคนที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ได้พอดีนะ โอ้โหไฟนี่ลุกนะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่หลังจากเห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือนักบินสองนายนะครับ
กับช่างเครื่องอีกหนึ่งนายออกมาจากเฮลิคอปเตอร์
ลิคอปเตอร์ลำนี้ประสบอุบัติเหตุตกลงที่ข้างรันเวย์ในศูนย์ฝึกปฏิบัติการฝนหลวงการเกษตร
ตำบลกลางแดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ แล้วก็มีไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงเข้าไปฉีดน้ำดับไฟนานกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
นักบินกับช่างเครื่องรวมสามนายโชคดีที่บาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะครับ
เพราะว่ามันมาตกตอนช่วงใกล้จะลงจอดแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ฝึกบิน
ถูกไฟไหม้เสียหายเกือบทั้งลำนะ
แล้วก็ตกอยู่ในสภาพหงายท้องอยู่ข้างรันเวย์ของสนามบินนะครับ
จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนักบินกับช่างเครื่องนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นฝึกบิน
เป็นการฝึกบินตามวงรอบปฏิบัติการนะฮะ
แล้วก็ขึ้นบินไปเหนือพื้นดินสูงประมาณหกเมตร
จากนั้นเกิดการเสียการทรงตัวทำให้ตกลงมากระแทกพื้นแล้วก็หงายท้อง
แล้วก็มีไฟลุกไหม้ขึ้นโชคดีที่นักบินกับช่างเครื่องออกมาได้นะครับ
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยสาเหตุอย่างละเอียด
เดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าทางนายสุรศรีกิติมณฑลอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
บอกว่านักบินสองคนกับช่างเครื่องหนึ่งคน บาดเจ็บเล็กน้อย
ปลอดภัยดีได้รายงานสถานการณ์กับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้ทราบแล้ว
สาเหตุนั้นก็มีการ ขัดข้องเกิดขึ้น จากเครื่องเนี่ยแหละ
ระหว่างที่กำลังฝึกบินในท่าฉุกเฉินแต่นักบินก็สามารถที่จะนำเครื่องลงสู่พื้นได้อย่างปลอดภัย
แล้วช่วงจังหวะที่ลงมาเนี่ยมันมีปัญหาน้ำมันรั่วซึมนะครับก็เลยเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นนะครับ
ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีอายุการใช้งานสิบห้าปี ราคาก็ประมาณเจ็ดสิบสามล้านบาท
เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เห็นว่าปัญหาเกิดขึ้นที่ส่วนหางของเฮลิคอปเตอร์
ขณะที่จะนำเครื่องลงจอดก็เลยควบคุมเครื่องไม่ได้นะคะ
คือฮอเนี่ยถ้ามีปัญหาส่วนหางเนี่ยยุ่งเลย อ่าก็ยังโชคดีที่ปลอดภัยทั้งหมดนะฮะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อะทีนี้มา